ต้นด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะโอมิครอนเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับที่มีข่าวว่าพบรายแรกในไทยนะ
เป็นชายชาวต่างชาติชาวอเมริกัน

ตอนนี้ก็รักษาตัวกันอยู่ในสถานที่ของรัฐของไทยเนี่ยนะฮะ
วันนี้มีข่าวยืนยันว่าพบอีกสองในไทยนะครับ
รวมเป็นสามแล้วนะครับแต่ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นคนไทย
เป็นผู้หญิงสองคนนะฮะ มาจากไนเจรียนะครับ
มาถึงก็ต้องอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐเหมือนกัน

เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่หกสิบกว่าประเทศที่เราเปิดประเทศด้วย
พอตรวจแล้วพบว่าสองคนนี้ติดโควิดสิบเก้านะครับ
แต่เนื่องจากมาจากทางไนเจรียนะฮะ
เป็น หญิง สาว ชาวไทยสองคนคนหนึ่งอายุ สามสิบ หกอีกคนหนึ่งอายุ สี่สิบหกนะฮะ คอเล็ก น้อย แล้ว ก็มี ไอนะคะขอเน้น ย้ำนะคะให้พี่น้อง ประชาชนยังคง
เป็นล่ามที่ไปเข้าร่วมประชุมคริสตจักรที่ไนเจรีย
ช่วง สิบสามถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะ
คือเข้าไปเนี่ยทั้งหมดยี่สิบคนนะครับ
เป็นคนไทยสามนะ
คนนี้เนี่ยตรวจสอบพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วยี่สิบสามพฤศจิกายนเดินทางกลับมาที่ไทย

มาถึงไทยก็เข้าสู่ระบบการกักตัวทันทีนะครับ
เพราะว่าสองคนนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วย
แล้วไม่ได้มาจากหกสิบสามประเทศที่เราให้มีการตรวจในลักษณะของการเปิดประเทศได้

ก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนครบกำหนดจนถึงวันที่ห้าธันวาคม

แต่เนื่องจากมาจากทางไนเจรียนะครับ
ก็เลยต้องมีการย้อนไปตรวจว่า
เอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยที่ติดโควิดเนี่ย

ซึ่งตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะติดโอมิครอนนะครับ
แต่ขอรอขั้นตอนการถอดรหัสพันธุกรรม
เพื่อยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ
คาดว่าผลจะออกมาภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ระหว่างนี้กรมควบคุมโรคได้สอบสวนโรคเพิ่มเติม
พบว่าทั้งสองคนตอนนี้อาการหายแล้ว
แต่ให้สังเกตอาการอีกเจ็ดวัน
แล้วก็ไปตรวจสอบผู้สัมผัสใกล้ชิดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงด้วย
เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน องค์การอนามัยโลกเนี่ย
ก็ได้ประกาศให้โอมิครอนเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล
ดังนั้นก็จึงได้มีการนำตัวอย่างของสองรายนี้
ที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาเนี่ยมาตรวจเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งก็คือมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะติดเชื้อโอมิครอนนะคะ
และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนที่

เพื่อที่จะยืนยันทั้งสองรายที่ไปประชุมที่ไนจีเรียเนี่ย
ได้มีการทำกิจกรรม และไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็ประกอบกับการที่เขาก็ไม่ได้รับวัคซีนทั้งคู่
ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อค่ะ
ขณะเดียวกันนายแพทย์โอภาษการ กวินพงศ์ อธิบดี กรมควบคุม โรค สำรวจ เรื่อง การฉีดวัคซีนเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าหญิงไทยทั้งสองคนถือว่าอาการน้อยมากนะฮะ
ติดโควิดเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นสายพันธุมิครอน
ไม่สามารถแพร่ต่อให้ใครได้นะครับ
อนุญาตให้กลับบ้านแต่ว่าต้องกักตัวเฝ้าดูอาการด้วยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกนะครับ
ส่วนเรื่องความรุนแรงของโอมิครอนนั้นถือว่าความรุนแรงค่อนข้างต่ำ
การอนามัยโลกยืนยันว่าในขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียชีวิต
จากโควิดสายพันธุโอมิครอนแม้แต่คนเดียวนะฮะ อืม
ข้อมูลทุกอย่างผ่านการวิเคราะห์มาอย่างรอบด้านนะครับ
ขอยืนยันว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เอาข้อมูลมาบอกแบบไม่มีข้อมูลยืนยัน
ธิบดีกรมควบคุมโรคบอกกับเราแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้
มีทั้งหมด สามพันหกร้อยสิบแปด รายเป็นการติดเชื้อในประเทศ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
มาจากการเข้ารักษาในโรงพยาบาล สามพันสี่ร้อย จากการตรวจค้นเชิงรุก เก้าสิบ
จากเรือนจำเนี่ยสี่สิบเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศสิบหก
มีผู้รักษาหายแล้ววันนี้รักษาหายเพิ่ม
รวมติดเชื้อสะสมกว่าสองล้านรายนะครับ
เสียชีวิตเพิ่มวันนี้สามสิบแปด เราเสียชีวิตสะสมจากโควิดสิบเก้าเนี่ย

อยู่ระหว่างการรักษาตัวอีก หกหมื่นสี่พันสองร้อย รายนะครับ

ส่วนเรื่องของวัคซีนโควิด
ไทยเราฉีดเข็มที่หนึ่งสะสมไปแล้วสี่สิบเก้าล้านกว่าราย
เข็มที่สองเนี่ยฉีดกันไปแล้วสี่สิบสองล้านกว่าราย
มีผู้ที่ฉีดเข็มสามแล้วเนี่ยสามล้านกว่าราย
รวมทั้งหมดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เราฉีดมาตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ไทยเราฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปแล้วทั้งหมดเก้าสิบห้าล้านโดส

ค่ะ หมายความว่าผู้หญิงสองคนนี้มาจากไนจีเรียติดโควิด สิบเก้า แน่นอน

แต่เขาย้อนกลับไปตรวจว่าใช่โอมิครอนไหม
มีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะใช่นะคะ